คุณผู้ชมกรณีที่เกิดเหตุเรือเฟอรี่

คือบนเรือมีทั้งหมดสิบหกคนแล้วก็ช่วยได้สิบเอ็ด
ทีนี้อีกห้าเสียชีวิต
เมื่อวานนี้สามารถที่จะกู้ศพอีกสองราย

แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการวางแผน

คือความพยายามในการกู้ศพที่ติดในเรือ
เออเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอกเกาะสมุย
ที่สุราธานีแล้วก็ตำรวจน้ำเกาะสมุย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำนักประดาน้ำลงไป
เพื่อที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไป
เสียชีวิตทั้งหมดห้าคนพบศพแล้ว
เมื่อวานก็เป็นการพบร่างผู้เสียชีวิตสองศพสุดท้าย
ที่ติดอยู่นะคะใต้ซากเรือ
ก็คือนายชัยชาญเหล่าทรัพย์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถสิบล้อพ่วง
แล้วก็นายธิวากรอายุสิบแปดปีที่เป็นกลาศรีเรือ
ทีนี้วันนี้ค่ะมีการวางแผน
ส่งนักประดาน้ำลงไปนำร่างขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว
โดยตำรวจน้ำก็ได้ใช้เรือตรวจการ สี่สาม
นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพกลับมายังฝั่ง
ท่าเทียบเรือบนเกาะสมุยส่งศพให้กับแพทย์ชนสูตร
ก่อนจะมอบร่างเพื่อให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
ในอำเภอกเกาะสมุยคือในอำเภอธีรพงศ์ช่วยชู
บอกว่าภารกิจการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือเฟอรี่
ราชาสี่ล่มในครั้งนี้เนี่ย
ตอนนี้พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดนะคะ
ถือว่าภารกิจการค้นหาผู้เสียชีวิตเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ต่อไปก็จะเป็นการกู้ซากเรือรวมถึงขยะที่อยู่ใต้ทะเล
ตอนนี้ทางบริษัทราชาเฟอรี่
ก็ว่าจ้างให้บริษัทเอกชนที่มีความชำนาญ
ในการกู้ซากเรือดำสำรวจซากเรือ
เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาทำแผนการเก็บกู้
แล้วเดี๋ยวจะเสนอไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
รวมถึงคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้พิจารณา
จะได้เริ่มดำเนินการกู้ซากเรือต่อไปด้วยนะคะ
ในการกู้ก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม
ก็คาดว่าจะเริ่มกู้ซากเรือ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมก็กำหนดว่าจะให้การกู้ซากเรือแล้วเสร็จ

บอกว่าอาจจะเลยไปถึงกันยายนก็เป็นได้นะฮะ
เรื่องของการฟื้นฟูอะไรต่างนานาเหล่านี้ด้วยนะครับ